ตอนที่สาวคนนี้ค่ะโบเมลดานะคะโดนเข้าซะแล้วค่ะ
ไปขึ้นคอนเสิร์ตใช่ไหมแถวพระรามสองแล้วเป็นไงโอ้โห
แหวนเพชรที่น้องนางใส่อยู่ หาย หายวาบไปกับตาไปกับฝูงชนเลยค่ะพอมารู้ตัวอีกทีก็คอนเสิร์ตจบซะแล้วนะคะ อุ้ยน้อง สวยจังเลยอะ
งานนี้ค่ะโบก็เลยได้แต่เศร้าจริงไม่อยากคิดว่ามีมิจฉาชีพมาในคราบแฟนคลับค่ะ
แต่เธอก็คิดบวกมองว่าอาจจะเป็นเพราะคนเยอะอากาศร้อนเหงื่ออาจจะออกที่มือ
แล้วคนดูมาโดนค่ะก็เลยโดนแบบมันรูดไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะ
โดยนางเอกคนสวยนะคะไม่คิดแจ้งความตามหาเธอบอกว่าคงถึงคราวเคราะห์ค่ะ
ทำได้แต่ไปซื้อแหวนเพชรวงใหม่ที่คล้ายเดิมมาใส่นะคะ
แต่คราวหน้าคงต้องระวังไม่ใส่ขึ้นคอนเสิร์ตแล้วค่ะ
ดิฉันคิดว่าจะทำได้แค่ทำใจอันนี้ก็เชิดซื้อใหม่ไปเลยนะคะ
อนะคะนี่มันว่างซื้อใหม่ไปเลย